มาแล้วค่ะเหตุการณ์ที่โปรยไว้ตั้งแต่ก่อนปิดเบรกที่แล้วนะคะ
เป็นเหตุการณ์โชว์ของลับ ของลับนี่มีอะไรบ้างฮะ
แต่หลังจากนี้ไม่น่าจะเป็นของลับแล้วถ้าโชว์ออกมาขนาดนี้

เป็นเหตุการณ์ที่มีคนมาทำอนาจารย์ที่หน้าร้านเสริมสวย
หลายแห่งหลายจุดแต่ว่าเป็นพื้นที่ใกล้กันนะคะ
หน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยค่ะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์มาจอดแล้วก็เดินมาแบบนี้แหละ

คือเขาเปิดมาแล้วด้วยเปิดโทงมาแล้ว

เปิดมาก่อนหน้านี้ก่อนจะเดินมาถึงนะฮะ

ก็มองเข้าไปในร้านแล้วก็เดินกลับไปกลับมาแบบนี้
แต่ว่าสายตานี่ยังเพ่งเข้าไปในร้านนะ
แล้วก็ทำกิจของตัวเองไปเรื่อย

แต่เดินโชว์เดินโชว์

หน้าร้านเสริมสวยแห่งหนึ่ง

วิทยาเขตศรีราชาที่ชนบุรี
ก็คือหลายร้านเขารวมตัวกัน
สำหรับเจ้าของเอาภาพนี้
มาร้องสื่อบอกว่ามีชายโรคจิต
หน้าร้านอยู่เป็นประจำ
อกจากจะกลัวในขณะเกิดเหตุแล้ว

ถ้าทิ้งไว้แบบนี้จะเกิดเหตุอันตรายอย่างอื่นตามมาหรือเปล่านะคะ
เหตุการณ์ล่าสุดนี้เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ก็ได้เล่าบอกว่าเหตุการณ์ช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มของวันที่เกิดเหตุนี่แหละ
ที่ร้านตอนนั้นตัวเขาอยู่กับลูกจ้างที่เป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคน
ได้มีผู้ชายคนนี้แหละค่ะรูปร่างผอมสูง
ขี่รถจักรยานยนต์แบบผู้หญิงเข้ามาแล้วก็มาจอดข้างร้าน
เดินมองไปมองมาในร้านแล้วก็ได้ล้วงของลับออกมา
ทำอนาจารย์แบบนี้แล้วก็เดินกลับไปกลับมานี่แหละค่ะ
ทางร้านได้ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ก็เลยบันทึกภาพนี้ได้
เป็นภาพสำคัญเป็นหลักฐานสำคัญ
เขาบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เกิดลักษณะแบบนี้
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้
คนคนนี้เคยไปก่อเหตุแบบนี้แหละ
ของลับที่หน้าร้านเสริมสวยอีกร้านหนึ่งอยู่ใกล้กัน
แต่ที่ภาวะต่อไปน่ากลัวก็คือเดี๋ยวไปก่อเหตุอื่นนะ

สาวอะไรอย่างเงี้ยให้แต่งตัวแบบไอ้นี่
หน่อย ใช่ ให้ชิดหน่อย จะได้ไม่มีพวกไอ้นี่มาโรคจิตอย่างเงี้ยมาเปิดอะไรให้ดูแบบนี้ เหตุการณ์เกิดบ่อยนะ มันน่ากลัว ใช่ มันไม่ใช่ครั้งแรกด้วย อืม

ไม่รู้ว่าถ้าออกจากร้านไปเขาจะทำอะไรหรือเปล่าถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปเขาบอกว่าเกิดขึ้นบ่อยเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านก็เลยนำภาพจากกล้องวงจรปิดที่ลงทุนติดเอง
เอาไปมอบให้กับตำรวจแล้วก็อยากจะให้เร่งติดตามตัวชายโรคจิตคนนี้โดยเร็ว
เพราะว่าหลักฐานสำคัญประชาชนเอาไปมอบให้แล้วค่ะ